เราจะพาไปดูของสวยงามกันก่อนนะ
แต่ว่าเดี๋ยวพาไปกินอะไรให้มันรองท้องก่อนดีกว่า
กับเรื่องราวของกินกับผลไม้
ผลไม้ดี ผลไม้เนี่ยเป็นขนมเป็นของหวานสิแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ผลไม้ทางภาคใต้ที่ขึ้นชื่อเนี่ยก็มีเยอะมาก
เขาก็เลยมีการจัดงานรวบรวมเอาผลไม้มารวมกันไว้ทั้งหมด
ผลไม้จากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
จัดขึ้นที่บริเวณตลาดกลางประสุทธิ์จังหวัดตำบลบ่อทอง
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีชายแดนภาคใต้ของบ้านเรานี่แหละค่ะ
เขามีการเปิดงานเทศกาลผลไม้ของจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้น
โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานี
ร่วมกับเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ในพื้นที่ สิบสอง อำเภอในจังหวัดปัตตานี
มาร่วมกันจัดงานเทศกาลนี้ขึ้น
เพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมการตลาดของผลไม้
และผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องภาคใต้
ให้มันมียอดขายที่มันดีมากยิ่งขึ้น

แต่จัดงานเนี่ยมันจะได้กระตุ้นยอดขายดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ

และภายในงานยังมีการจัดให้มีกิจกรรมการประกวดผลไม้ทั้งหมดเจ็ดชนิด

แล้วก็มีทุเรียนพันธุ์เมือง

มีลองกองมังคุดเงาะและสละอินโด
โอ้โหสละอินโดนี่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ได้รับความนิยมมาก
ถูกต้องนะคะมันจะกลมแป้นหน่อยหนึ่ง
นอกจากนี้ก็จะมีการแข่งขันกินกันแบบนี้นี่แหละค่ะ
เป็นการแข่งขันกินทุเรียน
คุณดูสิแต่ละคนนี่ดูดเม็ดเข้าไปได้เคี้ยวเม็ดเข้าไปได้ก็เคี้ยวกลืนกัน

มันก็ไม่ได้ไงบอกว่าถ้ากินได้เนี่ยกลืนแล้ว
แม้แต่ว่ามันดูดปลื๊ดดูดปลื๊ดอะ
ความเร็วความเร็วต้องใช้ความเร็วด้วยเละเทะไม่เกี่ยว
ไม่ได้ดูที่ความเละเทะดูที่ว่าใครกินเร็วกินหมดก่อนกันนะคะ
ก็จริงแล้วเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานคึกคักคึกคลื้นที่จัดขึ้นมา

แล้วก็นอกจากการแข่งกินแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการเสวนาแนวทางการพัฒนาผลไม้
มีจัดงานบุฟเฟ่ผลไม้ด้วยนะคะ
มีการจำหน่ายผลไม้และผลผลิตทางการเกษตรด้วยโดย
มีเกษตรอำเภอเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว
และพี่น้องเกษตรจาก สิบสอง อำเภอ
เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลย
จริงแล้วก็อยากจะไปแข่งกินทุเรียนกับเขาด้วยนะ

โอ้โหทำไมไม่บอก